ดูกันที่สมุทรปราการกันบ้างนะครับ
ตำรวจไปพบพี่น้องประชาชนและตำรวจทำแบบนี้
ยกมือไหว้แล้วครับพี่ทุกคนครับ

ไม่ใช่ตำรวจทำไมต้องยกมือไหว้ประชาชน

สำคัญให้พี่ๆขอความร่วมมือหน่อยนะ ก็ให้มันอยาก
ยี่สิบคนครับเพราะว่าในเอื้อคนมันเยอะนะครับผมไม่รู้ว่าใครโทร
แจ้งนะครับ ครับผม คนผ่านไปผ่านมาเห็นคนรวมกลุ่มกันเยอะผมก็กลัวว่ามันจะเป็นคลัสเตอร์การแพร่ระบาดนะครับ
ความร่วมมือพี่ๆช่วย ลดคนหรือเลิกไปก่อนดีกว่านะครับ
โอ้โหนี่แหละฮะตำรวจก็เป็นห่วงครับเดี๋ยวจะกลายเป็นคลัสเตอร์นี่วงตะก้อนะฮะ
เพราะว่าตำรวจของสพบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
รับแจ้งจากประชาชนบอกว่ามีคนมาชุมนุมเล่นตะก้อกันที่ลานกีฬา
โครงการหมู่บ้านเอื้ออาทรเทพารักษ์สามคลองขุด
จำนวนมากเลยหลายคนเลยนะครับเมื่อตำรวจมาถึงตำรวจก็ยกมือไหว้แล้วครับ
ไหว้วอนให้ประชาชนที่เตะตะก้อแล้วก็นั่งเชียร์กันอยู่บอกว่า
ต้องเข้าใจการออกกำลังกายก็เข้าใจอยู่นะฮะ
เพราะว่าพี่อยากแข็งแรงแต่การรวมตัวกันเกินกว่ายี่สิบคน
อาจจะเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับพี่ครับ

เขาบอกว่าได้ครับเชื่อครับได้ครับคุณตำรวจครับ
ประชาชนเขาก็เชื่อนะฮะ
ก็มีชาวเน็ตเข้ามาชื่นชมตำรวจนายนี้กันจำนวนมากนะครับ
ที่ใช้วิธีละมุนละม่อมกับประชาชน
ในการทั้งยกมือไหว้ทั้งขอร้องประชาชน
ทำแบบนี้ประชาชนเขาจะเข้าใจนะครับ